ดาบตำรวจที่เสียชีวิตหลังจากที่ท่านไปฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
คือพ่อกับแม่ยืนยัน บอกว่าลูกชายของท่านเนี่ยแข็งแรงดี ค่ะ
แต่หลังจากไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมาท่านนี้ครับ
บอกว่าเจ็บหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกบ่นแบบนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเขาเชื่อว่าสาเหตุน่ามาจากวัคซีน
ดาบตำรวจมานิตตาเขียวท่านอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
ท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนครพิงครับมีอาการแน่นหน้าอก
ญาตินำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็ท่านมาเสียชีวิตในวันนี้ครับ
ขณะที่ญาติขอให้โรงพยาบาลชนสูตรศพหน่อย
ติดใจเหลือเกินสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าดาบตำรวจมานิต
ไม่มีโรคประจำตัวสุขภาพแข็งแรง
แต่หลังจากไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่
เมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
กลับมามาบ่นกับที่บ้านแบบนี้คุณวรพรคุณผู้ชมบอก
แน่นหน้าอก หายใจติดขัดแล้วก็เหนื่อยหอบง่าย
ซึ่งอาการเหล่านี้นะถ้าใครไปฉีดมาเนี่ย
แล้วเป็นอย่างนี้นะหมอจะแนะนำให้ให้ไปโรงพยาบาลนะ
เอาลองฟังครอบครัวเขาพูดหน่อยฮะ
พิเชษจิระนันตสินนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร
ดาบตำรวจมานิดแล้วนะครับขณะนี้
เหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นนะครับได้รับแจ้งจากโรงพยาบาล
บอกว่าดาบตำรวจมานิดนั้นมีโรคประจำตัว

แต่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นโรคโรคอะไร

ล่าสุดณวันนี้เวลานี้เลยนะฮะ

บางคนคิดว่าตัวเองไม่มีโรคประจำตัว
คนใกล้ชิดก็คิดว่า
คนนี้คนที่อยู่ใกล้ชิดเราไม่มีโรคประจำตัว
แต่ว่าหมอชี้ออกมาแล้วว่า

ท่านเป็นมะเร็งในช่องท้อง
แล้วมันมีเลือดออกในช่องท้องครับ
และนั่นเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ท่านเสียชีวิตครับ

นะฮะเดี๋ยวรอรายละเอียดจากอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
แต่อันนี้ เป็นรายงานข่าวที่เข้ามาล่าสุดครับ ค่ะ